เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพที่สืบเนื่องมาจากความซุกซนของลูกช้างป่าในป่าที่ทับลานนะฮะ
คือถ้าเห็นภาพนี้เนี่ยท่านจะต้องบอกว่าโอ้โหมันน่ารักจริง

คือช้างป่านะฮะเขามาหากินกันนะครับ
ในป่าลำน้ำเขียวที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
แถวนี้เป็นบ่อโครนที่เป็นโป่งดินนะครับ
แล้วทีนี้ลูกช้างป่าหกตัวที่ลงไปเล่นในบ่อโครน

ไปติดอยู่ฮะแช่อยู่นานสองวันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอเข้านะครับอ่า

เจ้าหน้าที่ไปเจอร่องรอยโขลงช้างป่าวนเวียนอยู่รอบนะฮะ

ก็เลยเชื่อว่าช้างใหญ่คงรอให้ลูกช้างขึ้นจากบ่อโครน
แต่ลูกช้างเนี่ยมันขึ้นเองไม่ไหว ต้องไปช่วยกัน สงสาร เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังพร้อมกับอุปกรณ์ไปช่วยกันขุดปากบ่อให้
มันเป็นทางลาดขึ้นอะอืมแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ขึ้นมาจากบ่อฮะ

ขึ้นได้ขึ้นได้ระดับ ขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้น เขาสิได้ซอยแต่ตัวน้อยนี่ล่ะ
ขึ้นลูกขึ้นเย้ ชอบเสียงกองเชียร์ด้วย
ต้องดันก้นกัน สงสารแล้วตัวสุดท้ายใครจะดันน่ะ คือตอนแรกที่ติดอยู่ติดอยู่สองวันมันชันกว่านี้
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันทำให้ปากบ่อมันลาดขึ้นนะ มากับพ่อกับแม่ ลงไปเล่นน้ำนะครับ
โอ้โห ทางนายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทัพลาน
บอกว่าลูกช้างป่าทั้งหมดก็มีอายุประมาณหนึ่งถึงสี่ปีฮะ
ตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันไปติดตามช้างโขลงใหญ่มา
ซึ่งคาดว่าจะมากันถึงสี่สิบถึงห้าสิบตัวออกมาหากินแถวนี้
ระหว่างนั้นลูกช้างคงลงไปเล่นน้ำในบ่อโครนแล้วไม่สามารถขึ้นมาได้
แช่อยู่นานสองวัน เจ้าหน้าที่เขาไปเห็นเมื่อสักวันพุธ โอ้ย
คุณเขียนมาสอน ว่าเอ๊ะทำไมโขลงช้างป่าวนเวียนวนเวียน ค่ะ
แถวนี้ไม่ไปไหนไปตรวจสอบอ้าวติดอยู่หกตัว โอ้ยสงสาร
ช่วยกันขุดเนี่ยจนลาดชันแล้วก็ขึ้นมา
กองเชียร์ก็เชียร์นะลุ้นให้ขึ้นลุ้นให้ขึ้นแต่ละตัว
แต่ไม่เห็นภาพตัวสุดท้ายไม่มีใครดันตูด

หรือไม่ก็เพื่อนขึ้นจนจนแบบเรียบร้อยแล้ว
เรียบแล้วแล้วก็ขึ้นมาได้